ใครเห็นหน้ามิ้นแล้วนึกถึงของกินคุณมาถูกทางแล้วค่ะ
พาไปกินกันต่อเลยไหนไปเที่ยวแล้วไปที่บุรีรำกันหน่อย
จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าเด็ดเขาชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือไดโนเสาร์

นี่มาถึงปุ๊บก็จะมีไดโนเสาร์สองตัวเนี่ยค่ะ
คอยยืนยิ้มฉีกยิ้มต้อนรับอยู่

ไดโนเสาร์นะคะอยู่ที่ ริมถนนสายบุรีรำสตึ

เขาบอกว่าเจ้านี้นะรสเด็ดมากอร่อยแบบไม่ต้องพกพาเครื่องปรุงเลยจ้
หน้าร้านก็มีสองตัวคอยต้อนรับเราอยู่ถูกไหม
พอเข้าไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่ต้องสั่งเขาบอกว่าเป็นของเด็ดเลยก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแก้มวัวตุ๋นเตาถ่าน
โอ้โหคือพอเป็นเตาถ่านมันจะหอม
มันจะหอมใช่แล้วเขาบอกว่าเนื้อเนี่ยนะตุ๋นจนนุ่มละลายในปาก

มีลูกชิ้นลูกชิ้นหมูก็มีลูกชิ้นวัวก็ได้
ปั้นเองกับมือทุกลูกน้ำซุปนะบอกเคล็ดลับ

ใช้เครื่องเทศยาจีนแล้วก็เครื่องเทศไทย
ขาตะไคร้ต้มรวมกัน
ยังเพิ่มความแซ่บนัวด้วยน้ำจิ้มแจ่วสูตรอีสานในชามก๋วยเตี๋ยวด้วย
ถ้ามินพูดขนาดนี้เอามาเถอะสักชามหนึ่งมา
ไหมมันจำเป็นต้องปรุงไหมแล้วฟังมาขนาดนี้แล้ว
หลายคนอยากรู้ราคาชามละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น

เขาบอกว่าสายกินเนี่ยไม่แวะไม่ได้ไม่กินไม่ได้เลย
เขาบอกว่ายอดขายเฉลี่ยวันละหนึ่งถึงสองร้อยชามเลยนะคะ
เปิดขายทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เก้าโมงเช้าถึงห้าโมง
ใครอยากกินมื้อเช้าก็ไปค่ะมื้อเที่ยงก็ได้มื้อเย็นก็ยังไหว
ลูกชายชอบสะสมไดโนเสาร์ ก็ แค่นี้
ลูกเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจ

ก็เลยตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไดโนเสาร์ก็แล้วกัน

ใช่เอารูปปั้นไดโนเสาร์มาตั้งไว้หน้าร้านสองตัว
ดึงดูดคนกินก็เลยเออก็ชื่อนี้แหละ
เราก็นึกว่าเป็นเนื้อไดโนเสาร์หรือว่าอะไรยังไง
หาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวถามคำเดียวหาที่ไหนคะ
อาจจะเป็นถ้วยรูปไดโนเสาร์หรือแบบอะไรอย่างนี้
ต่อไปเขาอาจจะมีการพัฒนาถ้วยแบบชามก๋วยเตี๋ยวเรือไป
แก้วกาแฟเป็นตัวไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้

เป็นสุดท้ายแล้วก็ช่วยแนะนำกันไปนะครับ